ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของยาแต่เรื่องนี้เนี่ยผิดจริง
ทางโรงพยาบาลออกมายอมรับแล้วค่ะ

คือมีผู้เสียหายบอกว่าจริงแล้วเนี่ย
ทางโรงพยาบาลต้องจ่ายยาแก้ไอให้เธอ
แต่สิ่งที่ได้คือยาสะผม

แต่ทางโรงพยาบาลบอกว่าด้วยความที่สีของตัวตัวยามันคล้ายกัน

แล้วโรงพยาบาลคนไข้เยอะมากยุ่งมาก

แต่ยังดีที่เขาอมแล้วเอ๊ะมันขมแปลกเลย

โพสต์เอกสารกำกับยาให้ดูแบบนี้ค่ะ

แต่มันมีตัวหนังสือสีแดงเขียนเอาไว้ว่า
ขวดยาใช้ภายนอกห้ามรับประทานแปะเอาไว้ด้วย

แต่แปะว่ายาใช้ภายนอกห้ามรับประทาน
อะแกะมาดูปรากฏว่า

เขียนเอาไว้ว่าทาแชมพูค่ะ
ผู้โพสต์บอกว่าโอ้โหเดี๋ยวนี้บุคลากรในโรงพยาบาล

หน้าซองเป็นยาแก้ไอมะขามป้อม
ซองเป็นยาใช้ภายนอก

คนเห็นข่าวนี้วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลยนะคะ

คุณสรานอายุหกสิบหกปี
โชว์ซองยาให้ทีมข่าวดู

แต่พอเทยาลงในชามสองใบ

ฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นยาแก้ไอมะขามป้อม
ฝั่งขวาเป็นยาสระผม
ซึ่งจริงแล้วมันก็ไม่ได้เหมือนกันนะ
สีของยาก็ต่างกันนะ
ยาแก้ไอมะขามป้อมจะสีน้ำตาลเข้มนะคะ ครับ
ยาสระผมจะมีสีน้ำตาลอ่อน
คุณสารานบอกว่าไปโรงพยาบาลเพราะเป็นโรคหอบหืดเรื้อรัง
หมอนัดผ่าตัดลิ้นหัวใจตีบ
แต่หมอก็จะนัดแบบสามเดือนบ้างสี่เดือนบ้าง
หมอให้ยาแก้ไอมะขามป้อมมากินเป็นประจำเลย

แต่คราวนี้สังเกตตรงที่เอ๊ะ
ทำไมมันมีแปะเอาไว้ว่ายาใช้ภายนอก
แล้วมันก็แปลกแล้วรสชาติมันก็แปลกคือกินแล้วนะคะ
แต่อมเอาไว้แล้วมันรู้สึกร้อนในปากแล้วมันขมแปลก
ไม่เหมือนกับยาแก้ไอปกติที่เคยกินเลยบ้วนทิ้งค่ะ
มันมีอาการไอกับควายาแก้ไอมากิน
เพราะว่าข้างนอกเนี่ยเขาก็เขียนไว้อย่างนี้
ว่ายาแก้ไอแล้วให้จิบนิดหน่อยป้าก็รอซะ
เต็มปากเลยพอมันทั้งเค็มทั้งขมแล้วมันก็ร้อนปาก
มันไม่เหมือนเก่าเราก็บวนใส่กระแป๋งไว้แล้วก็รีบวนปาก
เรามาอ่านดูทั้งในขวดว่ายารักษาภายนอกโอ้ตกใจ
โอ้โหน่าเห็นใจจริงค่ะเธอป่วยอยู่แล้วด้วยต้องมาเจอยาผิด
อีกส่วนลูกของคุณสรานนะคะเป็นพระนะคะพระคมสรร
ค่ะก็เป็นคนโพสต์เรื่องนี้ค่ะแล้วก็เล่าให้ฟังว่า
ทำไมไม่ตรวจดูให้ดีตอนผู้ป่วยไปรับยา

ว่ายานี้กินยังไงใช้ยังไง
แล้วถ้าเกิดผู้ป่วยกินเข้าไปจริง
แล้วมันอันตรายถึงขั้นเสียชีวิต
โรงพยาบาลจะรับผิดชอบไหวไหมเนี่ย
คุณผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาตให้ดูภาพอีกทีนึง

อย่างที่บอกว่าเขาก็ลองเทยาดูใช่ไหม
ยาแก้ไอมะขามป้อมกับยาที่เป็นยาสระผมอะ

ยาแก้ไอสีน้ำตาลเข้ม

ยาสระผมสีน้ำตาลอ่อน

แต่เดี๋ยวคุณผู้ชมลองฟังคำชี้แจงจากทางโรงพยาบาลนะ
ทางโรงพยาบาลอ้างว่าอ๋อสีมันคล้ายกัน

ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเพชรบูรณ์ค่ะ
ในแพทย์นิติเหตานุรักษ์

ยกมือไหว้ขอโทษผู้ป่วย

วิธีกินยาแก้ไอให้กับผู้ป่วย

ในแพทย์นิติบอกว่ายอมรับเลย

บอกยามันสีใกล้เคียงกัน

และที่โรงพยาบาลคนไข้เยอะมาก

ขวดสีและลักษณะสีของยา

ตู้ยาแต่ละประเภทให้มันชัดไปเลย
ลองฟังเสียงผู้มนุยการโรงพยาบาลเพชรบูรณ์ค่ะ

ยาน้ำลักษณะใกล้เคียงกันนะครับ

ไปแยกประเภทขวดสีลักษณะสีให้มันต่างกัน

เวลาที่ใบสั่งยามีสติ๊กเกอร์ยาห้ามมาติดซ้ำ ทับคนไข้จะได้เห็นยาเดิมนะครับ
สุดท้ายนะคะทางผู้ป่วยญาติผู้ป่วย

ทางโรงพยาบาลขอโทษ

และจะปรับปรุงแก้ไขไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้อีกค่ะ

ก็คงต้องอ่านฉลากทั้งข้างนอกและข้างใน